เอาไปดูคลิปนี้หน่อยท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ช่วยกันลุ้นหน่อย
นี่ฮะผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนหนึ่งนะครับโพสต์คลิปเอาไว้นะครับ
เขากำลังเล่นวอลเล็บบอลกันอยู่เห็นไหมฮะ สนามกีฬาสิงห์ภูดิน
ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่คนที่ลงคลิปบอกทุกคนเห็นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผมเห็นคนเดียวใช่ไหม ที่รั้วนะฮะที่รั้วข้างข้างสนามวอลเลย์นี่นี่นี่
ขอหยุดหน่อยขอหยุดหน่อย เขาบอก ใครใส่ชุดไทยนั่งห้อยขาอุ้มลูกน้อยอยู่
นึกว่าเป็นผีริมกำแพง อ๋อ หลายคนเข้าไปแสดงความเห็นบอก
ก็คนแล้วนี่แหละอุ้มตุ๊กตามานั่งหรือเปล่า หรือการหักเหของแสงหรือเปล่า
โหหักเหของแสงขนาดนี้เลยเหรอพี่อุ๋ย เงาต้นไม้หรือเปล่า
เออแต่เงามันก็ชัดมากนะเหมือนมากเลย ถ้าเงามันต้องลงมาที่รั้วเห็นไหมนั่น ค่ะ
ใบไม้กิ่งไม้เห็นไหมต้นไม้ หรือสิ่งลี้ลับแน่
เอาเป็นว่าโพสต์นี้เนี่ยวันเดียวนี่ยอดวิวทะลุสามล้านนะฮะ ค่ะ
เราก็หาความจริงให้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ เราลงพื้นที่ไปยังสนามฝึกซ้อมวอเล็กบอล
ของทีมสิงห์ภูดินวอลเล็บบอลคลับนะฮะอยู่ที่หัวสนามวอลเล่
อยู่ริมกำแพงวัดเลย เห็นไหม วัดคำหนุนวิการามบ้านโนนสิงห์ทองหมู่ห้า
ตะบนหินตั้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ได้เจอกับ นายปัณวิทย์นะฮะ
เป็นครูของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตะมนต์ภูเหล็กที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เป็นผู้เล่นในทีมวอเล็กบอลด้วยที่ซ้อมกันอยู่นี่ฮะ
บอกว่าคลิปที่ลงติ๊กต๊อกเนี่ยของเพื่อนนะเพื่อนชื่อมะเดี่ยว มาถ่ายตอนเขาซ้อมกันอยู่
ก็แพนกล้องไปแล้วก็ไปติดนั่นแหละบนรั้ว เอาไปลงติ๊กต๊อก
คนเห็นก็โอ้โหผีหรือเปล่านี่เด็กมานั่งกันเต็มเลยเห็นไหมฮะ
เขานั่งแบบนี้เวลามาเชียร์วอเล็กบอลกัน ดูผู้ใหญ่เขาเล่นวอเล็กบอลกัน
คนเห็นนี่โอ้โหดูกันไปสามล้านวิว สรุปไม่ต้องหาคำตอบอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ต้องส่งมาให้อาจารย์ออส ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ออสยังไม่ว่าง นะเพราะว่าทางเจ้าของคลิปเขาเฉลยแล้ว
เด็กหญิงวัยเก้าขวบชื่อน้องมุกดาเรียนอยู่ชั้นปสามลูกหลานแถวนั้นนั่นแหละ
คนในหมู่บ้านโนนสิงห์ทองน้องมุกดาเนี่ยปกติชอบอุ้มตุ๊กตา
ที่เป็นตุ๊กตาลูกเทพ อ๋อแล้วอุ้มตลอดเวลาน้องเขาติดตุ๊กตาลูกเทพ
ไปไหนก็ติดไปด้วยวันนั้นก็มานั่งดูซ้อมวอลเล่บอลกัน
นี่น้องก็อุ้มตุ๊กตาลูกเทพมานั่งดูด้วย เหมือนเด๊ะเลย เหมือนเด๊ะเลย
คือเห็นแล้วก็ได้คุยได้พูดคุยได้พูดคุยกับน้องก่อนที่น้องจะไปนั่งตรงนู้น
น้องคือมาเดินเล่นอยู่บริเวณสนามตะกร้ออยู่แล้วครับแล้วก็น้องก็เดินเดินเล่นไป
ทีนี้แบบว่าไม่รู้ว่าคิดยังไงเราก็ขึ้นมานั่งบนกำแพง แล้วก็แบบเออตลกดี
อ่านี่วันนี้เด็กในหมู่บ้านก็เลยมากันเต็มเลย นี่นะฮะ
เอาเป็นว่าน้องมุกดาเนี่ยปกติเป็นเด็กในหมู่บ้านนะครับไปไหนจะอุ้มตุ๊กตาลูกเทพตลอดนะฮะ
เด็กในหมู่บ้านวันนี้ก็พูดถึงคลิปนี้กันเยอะเลยนะฮะ
คือหลายคนก็บอกแหมมันเหมือนผีมากกว่าคนแต่น้องบอกไม่ใช่หรอกพี่
นี่หนูก็มาดูพี่ผู้ใหญ่เขานั่งซ้อมวอเล็กบอลกันเนี่ยหนูก็มานั่งกันอย่างนี้นี่แหละ
ก็อาจจะแบบด้วยความอุ้มตุ๊กตาไง แล้วมันมืดอะไรอย่างนี้เนาะ อ่าเห็นไหม
ถ่ายภาพกันใหญ่เลย แต่วันนี้เราไม่เจอมุกดาพอดีมุกดาเนี่ยไม่อยู่บ้านนะฮะ
ไปกับคุณแม่ไปตลาดกับคุณแม่ เลยไม่ได้เจอตุ๊กตาลูกเทพกับน้องมุกดาเลย
ค่ะไม่ใช่ผีนะคะ ค่ะ ไม่ใช่ฮะไม่ใช่